เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเขาบอกว่าเป็นมิติใหม่แห่งการแต่งงาน
ปัจจุบันยุคนี้สมัยนี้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

การกำหนดพิธีการ

ของเจ้าสาวเจ้าบ่าวแล้ว เอ่อจะทำพิธีทาง ศาสนาพราหมณ์นะครับเพราะว่าเมื่อ
ใช่เข้ามานะครับ ประตู
นี่ครับคุณผู้ชม
บรรยากาศมันก็เหมือนงานแต่งทั่วไป

วนขันหมากมาแบบนี้แต่คนที่นำขบวนมา
เดินมาสู่ขอไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่เจ้าบ่าว แต่ เป็น

เฮ้ยยุคนี้มันต้องแบบนี้แล้วจ้ะ
แล้วเพื่อนเจ้าบ่าวก็คือกั้นประตูรออย่างนี้เหรอ มันสลับตำแหน่งกันคุณ ใช่ นี่ เฮ้ย เปลี่ยน ใหม่

อะไรบ้างสิโอ้โหเอาแต่อย่างนี้ขอขอบคุณ
ภาพนี้ก่อนนะครับจากเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าอับแบล อับแบลดอย ทำไมคุณ
นะครับขันหมากที่เนี่ยเขาจัดกัน
ที่ขอนแก่นค่ะ
อย่างที่ผมบอกมันขันหมากปกตินั่นแหละ
แต่ที่ไม่ปกติคือนำหน้าขบวนมาเนี่ยเจ้าสาว

ในจังหวะที่เจ้าสาวเขาจะเดินผ่านเอาเรียกนะประตู เงินประตูทอง

กั้นอย่างเดียวเลยไม่ถึงวันที่ส่งตัวสักที
มันต้องผ่านด่านนี้ก่อนพิสูจน์รักหน่อยสิ
แต่ละด่านไม่ธรรมดาหรอกบอกให้นะมันต้องใช้เวลานิดนึง

ก็ไม่แน่เหมือนกันเดี๋ยวรอดูเอางี้ละกัน

คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นครับ
ไปเจอกับเจ้าบ่าวก็คือเขารออยู่ข้างในแล้วนะ
ก็คือนายชะรันทรเคแสงนะครับ

ค่ะ นางสาวเป็นใคร นางสาวสุวนันบุภามัตนังนะครับ
อายุยี่สิบหกปีเจ้าสาวเนี่ยคนนี้แห่มาเลยแห่มาเลย
แล้วตอนนั่งนี่คือนั่งเปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะ

เธอเล่าให้ฟังนะครับว่าเธอกับเจ้าบ่าวเนี่ย

แล้วตกลงกันว่าต้องแต่งงานกันเลยนะในปีที่สี่
ก็ครบแล้วนี่สี่ปีรับปริญญาแต่งเลย
ศึกษาดูใจกันสมควรแล้ว
รับปริญญาอะไร ก็สี่ปีสี่
ปีเหมือนกับเป็นการคบหาแล้วก็ดูใจศึกษาเรียนรู้ซึ่งกัน
และการครบสี่ปีรับปริญญาใจ คิดได้ยังไง ผมไม่ได้คิดมีคนบอกในหูเอางี้ละกัน ไม่คุณไม่ได้คิด

ถือขันหมากมาสู่ขอฝ่ายชายเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอน่ะเข้ามาอยู่ที่บ้านของฝ่ายชายมาก่อน

ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเขาก็ตอนแรกก็คิดอยู่นะ

แต่สุดท้ายก็เห็นดีเห็นงาม
ให้หญิงขอชายก็ดีไม่เหมือนใครดีครับ ค่ะ
แบบนี้เจ้าสาวก็เลยเป็นคนถือขันหมากแห่มาที่บ้านของฝ่ายชาย
แต่อย่างนี้เล่าเพื่อความสบายใจ

สินสอดทองมั่นเงินจัดงานทั้งหมด
ฝ่ายชายเขาเป็นคนรับผิดชอบนะ
เขาพร้อมจะดูแลฝ่ายหญิงอยู่แล้วนะครับ

ตัวเขาเองรู้สึกแปลกเหมือนกันเดี๋ยวไปดูหน้าตาของเจ้าบ่าว

เจ้าบ่าวครับคนนี้นี่แหละครับ
นี่คนนี้เขาเล่าให้ฟังว่า
พอเรื่องราวนี้ ถูกแชร์ออก ไปในโลกโซ เชียล แล้วก็มา ทำ
ตัวเขาเองตกใจนะเขาบอกว่าโอ๊ยมันมันเกินแล้ว
มันเกินที่จะแก้ไขแล้วล่ะครับคุณนักข่าวครับ

เพราะว่าหลายคนก็คอมเมนต์
ที่แบบว่าแปลกแตกต่างกันออกไป
แล้วถามว่ามีเคล็ดลับอะไร
ทำไมผู้หญิงมาขอพี่
ที่มันอะไรขนาดไหน
อะไรขนาดไหนคือฟังแล้วตกใจ
หมายถึงว่ามีความหล่อหล่อเหลาขนาดไหน
ทำไมสาวถึงต้องมาขอพี่ขนาดนี้

เขาก็บอกไปว่าไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรหรอกครับ
มีแต่ความจริงใจให้กับเจ้าสาว
แล้วเราก็คบกันมานานตกลงกันแบบนี้

อันนี้แต่งงานเหมือนเห็นตัวเองในอนาคตยังไงก็ไม่รู้

แต่เป็นพิธีแต่งงานสุดแปลกเพราะว่า
มีคนเอาร่มมากั้นเจ้าบ่าวไว้อย่างนี้

อันนี้ก็แปลกคุณเคยเห็นไหม
เอาร่มมากันแบบไม่ให้มองเห็นเจ้าบ่าวอะ

ไม่มีค่ะไม่มีแบบนี้มีแต่กางร่มแบบกันร้อนอย่างนั้น

ซึ่งเราไปหาคำตอบ

พิธีแต่งงานของชาวไทยที่มีเชื้อสายของเขมรนะคะ
ส่วนมากพิธีนี้เขาจะพบในงานแต่งของชาวจังหวัดสุรินทร์กัน

เพื่ออันนี้ก็คล้ายที่คุณชนะเล่าตะกี้

โอ้โหอันนั้นต้องน้ำมันมวยแล้วถ้ากินขนาดนั้น

เพราะว่าจะได้ไม่มีอะไรมาขวางกั้นชีวิตคู่ของบ่าวสาวได้อีก
และเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตคู่อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนั่นเอง
ก็ถือว่าดีนะความหมายดีนะ
ไม่มีอีหยังมาพังทลาย ความฮักเออความหักของเราลงใด เออ มาเป็นเพลง ค่ะ อะ คือเอาจริงๆนะโยน มาให้เราเล่นใช่ไหมแล้ว ก็ชอบทิ้งเรากลางทาง
ไม่รู้เป็นอะไรคนนี้ เอางี้แต่ผมจะบอกว่ามันคล้ายๆกับประเพณีแต่งงานของคนจีนอย่างหนึ่งคุณเคยดูในหนังจีนไหมสมัย ก็ไปต่อสิคุณ

เจ้าสาวเขาจะมีอะไรบังหน้าไว้ถูกไหมเหมือนกับเป็นแบบมีผ้าบังหน้าไว้แบบนี้ก็คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะไม่ได้เห็นหน้ากันก่อน

จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขคือเป็นพิธีกรรมโบราณคุณผู้ชม
ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเป็นเกล็ดความรู้

ไปงานแต่งมาแล้วก็ได้แต่งงานแล้ว
ขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญคือจะต้องมีญาติญาติมาร่วมในพิธี
อย่างการแต่งงานของคู่นี้มีหลาน
หลานมายืนอยู่ตรงประตูคุณผู้ชม

ระหว่างหลานเจ้าบ่าวและหลานเจ้าสาว
แม่ ไม่ธรรมดา ฝ่ายหลานเจ้าบ่าวก็โอ้โห สุดฤทธิ์ฝ่ายหลานเจ้าสาวก็ไม่ยอมแพ้กัน
เรียกว่าเต็มสิบไม่มีหัก แล้วท่าเต้นนะแบบกวนนิดนึง
นี่โอ้โห เหมือนเป็นการสื่อสารด้วยท่าเต้น
เอาไงจะมาขอน้าเราเหรอ เออเอาต้องโชว์หน่อยสิอันนี้นี่นี่
เต้นกันไปไม่ธรรมดาจริงคุณ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ

ล่วงราบรื่นไปได้ด้วยดี
เด็กเต้นอย่างนี้ก็น่ารักดีนะ

ไอ้ตัวเด็กผู้ชายเนี่ยก็น่ารัก

แต่ถ้าโตไปกว่านี้อย่าไปเต้นอย่างนี้นะ โอ้โหกลัวจะอยู่ไม่ทันโต๊ะ ทำไมอะ
เอาจริงนะคุณยังโตมาได้ถึงป่านนี้เลย
ผมก็เต้นผมก็เต้นอย่างนี้ตอนเด็ก
โตมาผมก็เต้นแต่ผมเต้นอยู่ในบ้านคนเดียว

ถ้าผมเต้นอย่างนี้ข้างนอกผมเดินไม่ไม่พ้นปากซอยหรอกครับ
หมากัด โดนพี่วินเตะปากแตกแล้วครับ
เออบางทีท่าทางมันก็อาจจะไม่ดูแบบว่ากวนอารมณ์ถูกไหม
แต่เด็กเขาทำแล้วน่ารักดี

ว่างมาเต้นแถวตลอดข่าวบ้างสิ